จากลูกสาวพระพิคเนธมาต่อที่พิธีมงคลกันบ้างดีกว่าคุณผู้ชมค่ะ
พิธีนี้บอกเลยว่าเป็นพิธีที่ใหญ่มากของชาวสุพรรณบุรีนะคะ
ที่วิทยาลัยหน้าตสินมีศิลปินชื่อดังมากมายค่ะ
เดินทางไปร่วมร้องเพลงไหว้ครูดนตรีกันอย่างคึกคักเลยคุณผู้ชมค่ะ
เมื่อวานนี้บรรยากาศโอ้โห อบอวนไปด้วยนี่แหละค่ะ
ครูผู้อยู่เบื้องหลังทั้งนั้นเลย
ภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้คือพิธีไหว้ครูดนตรีโลกสุพรรณบุรีไทยแลนด์ค่ะ
เขาจัดขึ้นเนี่ยเพื่อสืบสารแล้วก็เผยแพร่พิธีไหว้ครู
ซึ่งได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมของชาติ
ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะคุณผู้ชมนะ
แล้วต้องบอกว่าบรรยากาศช่วงค่ำเนี่ยโอ้โหคึกคักมากจริงค่ะ
คลาค่ำไปด้วยเหล่าศิลปินชื่อดังมากมาย
ไม่ว่าจะเป็นอาจารย์ธนิตศรีกลิ่นดีศิลปินแห่งชาติ
เขานำนักเรียนมาร่วมเป่าขลุยถวายเสียงบูชาครู
ด้วยบทเพลงพระราชนิพลอย่างใกล้รุ่งด้วย
จากนั้นนะคะก็มีศิลปินลูกทุ่งขึ้นร้องเพลงกันเยอะแยะมากมายค่ะ

ไม่ว่าจะเป็นคุณอาเพลินพรมแดนอาชายเมืองสิง
พี่เด่นชัยสายสุพรรณพี่ดำรงวงทอง
โอ้โหแต่ละคนเนี่ยชื่อระดับตำนานทั้งนั้นเลยนะ
แล้วก็ศิลปินสายเลือดสุพรรณอีกมากมาย
อย่างอาชัยเมืองสิงแล้วก็อาเพลินพรมแดน
เขาบอกว่ารู้สึกเป็นเกียรติอย่างมากเลยนะ
ที่ได้รับเชิญให้มาร่วมงานไหว้ครูดนตรี
เพราะตัวเองเนี่ยก็มีครูบาอาจารย์ที่เคารพอยู่แล้ว
ต้องไหว้ครูบาอาจารย์คือสิทธิ์ที่กระตันยูเนี่ย
เวลาไหว้ครูบาอาจารย์แล้วจะตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้
เขาก็ฝากให้ลูกหลานเนี่ยยึดมั่นคำสอนนี้เอาไว้เลย
ทางด้านพี่เด่นชัยสายสุพรรณเขาก็บอกว่า
วันนี้เราจัดงานอย่างยิ่งใหญ่ถือเป็นการไหว้ครูโลกเลยก็ว่าได้นะคะ
ซึ่งได้มาร่วมแสดงแล้วก็มาร่วมถวายพ่อแก่ด้วย
ถือว่าเป็นสิริมงคลให้กับตัวศิลปินทุกคน
แล้วก็อยากฝากให้น้องรุ่นหลังตั้งใจฝึกฝน
พยายามทำความเข้าใจกับเพลงลูกทุ่ง
พูดถึงพี่เด่นชัยสายสุพรรณนะคะ
ทีมข่าวของเราเองก็ต้องขอแสดงความเสียใจด้วย

เด่นชัยเนี่ยได้สูญเสียลูกชายฝาแฝดคนโต
น้องไดมอนด์ที่ล้มป่วยจากโรคมะเร็งนะคะ
อย่างที่เราทราบกันดีว่าน้องไดมอนด์เนี่ยล้มป่วยจากโรคมะเร็ง สักระยะ

ซึ่งเมื่อคืนนี้ก็ได้เสียชีวิตลงนะคะ
ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของพี่เด่นชัยสายสุพรรณด้วยนะคะ ใช่ค่ะ